คุณผู้ชมคะเรามีทีมข่าวที่ยังคงอยู่ภายในพื้นที่ที่ประสบกนิกรชาวไทยต่างไปเฝ้ารอนะคะ
สำหรับพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ขณะนี้นะคะตำรวจเตรียมแผงเหล็กปิดถนนราชดำเนินค่ะ
ฝั่งมุ่งหน้าเข้าสู่สนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง เราติดตามบรรยากาศจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสี่แยกคอกวัวค่ะ
ประสบนิกรชาวไทยยังคงทยอยเดินทางมุ่งหน้าไปสู่พระบรมมหาพระราชวังกันอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่บริเวณสี่แยกคอกวัวฝั่งถนนมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังก็เตรียมที่จะปิดการจราจรแล้ว
ตำรวจเตรียมนำแผงเหล็กปิดกั้นบริเวณสี่แยกคอกวัวเฉพาะในส่วนฝั่งที่มุ่งหน้าเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
โดยเบื้องต้นได้รับแจ้งว่าจะทำการปิดถนนเวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกาวันนี้
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้รถยนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณถนนพระราชดำเนินใน
แต่ประสบนิกรชาวไทยยังสามารถเดินเท้าเข้าสู่สนามหลวงได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการจราจรโดยรอบถนนพระราชดำเนินในส่วนที่มีการปิดถนน
ตำรวจยังคงเร่งระบายรถอย่างต่อเนื่อง
และหลังจากนี้จะให้รถยนต์และรถโดยสารประจำทาง
เลี้ยวรถกลับไปยังถนนตะนาวทั้งสองฝั่ง
ส่วนฝั่งถนนที่มุ่งหน้าไปยังแยกนางเลิ้ง

โดยหัวแถวชะลอตัวอยู่ที่บริเวณสี่แยกประตูน้ำ
และตำรวจได้แนะนำให้ประชาชนหากประสงค์จะเดินทางมาที่นี่
ขอให้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะแทน
ซึ่งขณะนี้ตำรวจยังคงเร่งระบายรถให้ได้มากที่สุด
เพื่อรองรับการเดินทางของประสบนิกรชาวไทย
ทยอยเดินทางกันมาอย่างเนื่องแน่น
ส่วนบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนิน
ประสบนิกรชาวไทยสวมเครื่องแต่งกายสีดำ
ทยอยเดินเท้าเข้าสู่พระบรมมหาพระราชวังกันอย่างต่อเนื่อง
โดยส่วนใหญ่ได้จับจองพื้นที่บริมบาดวิถี
จนเต็มพื้นที่ของถนนราชดำเนิน

พระองค์ เขตจอมทองค่ะ สิ้นพระชนม์
ลุงก็จับรถไฟฟรีมาจากพัทธลุงเลย

มาถึงนี่ก็ประมาณสิบโมงเช้า
ลุงก็มาเดินเจ็ดแถวนี้
ภาพที่หลานถามว่าภาพอะไรที่ประทับใจที่สุด
แต่ความรู้สึกว่ามันไม่อยากจะ
ว่าตื่นตันใจว่าพระองค์ทรงทำให้กับประชาชนเยอะมาก
เรื่องการเศรษฐกิจพอเพียง
ที่พระองค์ทรงทำไว้มีมากมายค่ะ

ให้กับประสบนิกรที่มาเฝ้าส่งเสด็จ
โดยไม่ให้จับจองที่นั่งพ้นออกมานอกถนน
และขอความร่วมมือไม่ให้กางร่มสวมแว่นกันแดด
และห้ามถ่ายรูปขณะที่มีการเคลื่อนพระบรมศพ
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้คือบริเวณถนนราชดำเนิน
ซึ่งหากมีการปิดถนนบริเวณสี่แยกคอกวัวนั้น
ก็จะดำเนินการไปจนตลอดเสร็จสิ้นพิธี
โดยคาดว่าการจราจรจะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติในช่วงค่ำวันนี้ครับ

รายงานสดจากบริเวณสี่แยกคอกวัวครับ